เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นพายุหมุนถล่มหมู่บ้านที่พระประแดงนะครับคนในหมู่บ้านลุ้นว่าพายุลูกนี้มันจะมาถล่มบ้านเราหรือไม่
คลุ้มคลั่งมือข้างหนึ่งถือขวานมือข้างหนึ่งถือมีดพระตำรวจต้องสยบด้วยปืนช็อตไฟฟ้า
เจอตัวแล้วกระบะหัวร้อนควงไม้เบสบอลด่ากราดกวัดแกว่งไม้จะฟาดกระบะที่ขับตามหลัง
คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์แรกนี้ก่อนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหคนที่
ประสบพบเจอกับเหตุการณ์บอกในชีวิต
นี้ไม่เคยเจอมาก่อนและไม่คิดว่ามันจะเกิดพายุกลางหมู่บ้านแบบนี้นะครับ พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอะ ไปไปไป นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพเหตุการณ์ระทึกหลายมุมหลายกล้องจริงฮะ
ที่ชาวหมู่บ้านแห่งนี้เขาสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับ
เป็นพายุหมุนเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนานกว่าสองนาที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่สี่ตุลาคม
พายุมันหอบเศษวัสดุก่อสร้างจำนวนมาก
แล้วก็สร้างความเสียหายบริเวณหมู่บ้านท้ายซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก
ตำบลรัฐหลวงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายมุมหลายคลิปที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียล
ทั้งจากเพจจอสอร้อยแล้วก็เพจชื่อดังอีกหลายเพจ
ซึ่งก็เป็นพายุหมุนลูกเดียวกันนะฮะ
สร้างความตกใจให้แก่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง
นางสาวสุนทรีโพศีทองนะอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นพายุบุกเมืองแบบนี้เลย
และตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านรู้สึกเหมือนบ้านโดนเขย่า
มีเสียงของตกบนหลังคาตลอดเวลาเลย
และเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับ
ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างไซส์งานใกล้หมู่บ้านแห่งนี้
โอ้โหทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่คิดว่าพายุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านในเมืองแบบนี้ได้นะครับ
เอาคุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์เหตุนี้
เหตุนี้นะครับมีชายคลุ้มคลั่งมือข้างหนึ่งเนี่ยถือขวานอีกข้างหนึ่งถือมีดพระกวัดแกว่งไปมา
แล้วก็ขู่ชาวบ้านขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ท้ายที่สุดตำรวจต้องใช้ยุทธวิธีสยบหนุ่มคลั่งนี้อย่างไรไปดูกันครับ

ถือขวานแล้วก็มีดพระเก่าพูดจาไม่รู้เรื่องตะโกนโวยวายด่ากราดบนถนน
ผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุสี่สิบปีนะครับมีประวัติเสพสารเสพติดจนมีผลต่อสุขภาพจิต
ชาวบ้านที่พบเห็นก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองตาก
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะชายคุ้มคลั่งเนี่ยก็รำขวานรำมีดพระวิ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
โดยรองสารวัตรปราบปรามสพเมืองตากนะครับคือร้อยตำรวจเอกอภิชาติปัดภัยปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสายตรวจ
ก็เลยต้องตัดสินใจครับใช้ปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยยิงใส่ผู้ก่อเหตุนะฮะ
ทำให้ผู้ก่อเหตุถูกช็อตจนอาวุธหลุดจากมือทั้งสองข้าง
แล้วก็ล้มลงสุดท้ายก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับ
และหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ก่อเหตุ
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
เพื่อตรวจรักษาอาการทางจิตเวทต่อไปครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ต้องเรียกว่าคลั่งบนท้องถนนเหมือนกันฮะ
เพราะว่าผู้ชายขับรถกระบะลงมาจากรถถือไม้เบสบอลมาด้วย
เพื่อจะมาหาเรื่องรถคันหลังนะครับ

นะครับ ไม่เอาพี่ไม่เอา ยังไม่ได้ไล่เลยพี่ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมฮะโอ้โหลงมาโหกเวกโวยวาย

ตะโกนด่าทอพูดจาหยาบคาย
แล้วก็ข่มขู่นายนิติภูมิโจรัสสากุลอายุสามสิบปีนะครับ
แล้วเห็นไหมฮะจะง้างไม้เนี่ย
ในการฟาดรถหลายครั้งแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนท้องถนนที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
แล้วก็พอคลิปนี้ถูกแชร์กันออกไป
มีผู้เข้าชมหลายแสนคน
แล้วก็แชร์ไปทั่วโลกโซเชียลเลย
บางคนเขาก็ขุดขึ้นมานะฮะว่าชายที่ถือไม้เบสบอลเนี่ย
เคยไปก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ที่ปั๊มปตทสาขาชัยนาธ
สี่แยกแขวงการทางชัยนาธด้วยนะครับ
กลายเป็นสองเหตุสองกรณี
ที่คนในโลกโซเชียลบอกโอ้โหต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคนนี้
จะได้ไม่มาหัวร้อนบนท้องถนนกันอีกนะครับ

ผู้ก่อเหตุก็จ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
ในข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยการขู่เข็น
โดยผู้ก่อเหตุชื่อนายองค์อาจนะครับ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ส่วนทางด้านของนายนิติภูมิโจลัสสากุลที่ถูกขู่เนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ไกล่เกลี่ยแล้วก็ไม่โทษอะไร

แต่ก็อยากจะฝากบอกคู่กรณีและผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน

เพราะหากไปเจออีกฝั่งที่ใจร้อนเหมือนกัน

โอ้โหอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตกันได้นะครับ
เรื่องราวบนท้องถนนยังไม่หมด
ให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้

ซึ่งมีผู้หญิงเป็นคนขับเสียหลักและไปชนอะไรบ้าง

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยนะครับ
วันที่หกตุลาคมช่วงประมาณสักห้าทุ่ม
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพดหัวร่อที่จังหวัดชนบุรี

ทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่ภายในร้าน

ล้อแม็กซ์ล้อยางอะไรต่างเนี่ย
พังเสียหายระเนรนาศกระจายเกลื่อนอยู่ภายในร้านนะครับ
โดยหญิงสาวคนขับรถเก๋งคันดำคันนี้นะฮะ
ก็ยืนตัวสั่นด้วยความตกใจ

พอมองกระจกหลังไม่เห็นมีรถตามมา

ทีนี้ขับตรงมาเรื่อยสักพักครับ
ได้ยินเสียงรถคันหลังบีบแตรยาวเลย
ทำให้เธอตกใจรีบหลบซ้ายอีกที

แต่ปรากฏว่าถูกชนท้ายซะงั้น

พุ่งเข้าไปชนร้านยางอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
ส่วนทางด้านของคนขับรถกระบะนะฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็ขับมาไม่เร็ว
ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่ารถเก๋งคันของผู้หญิงขับเนี่ย
ออกมาจากซอยโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว

พุ่งเข้าชนร้านยางนะครับ

มีภาพทั้งจากกล้องหน้ารถ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ

เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะฮะ

จริงแล้วเธอกำลังตั้งท้องนะ
และท้องแก่เจ็ดเดือนแล้วนะครับ

ที่ถูกรถบรรทุกเบียดมาอีกทีหนึ่ง
ต้องตีเข้าเลนขวากระทันหัน
และรถกระบะก็พยายามหักหลบ
จนกระทั่งไปเสยเกาะกลาง
และทำให้รถนั้นเสียหลักหงายท้องทันที

ล่าสุดนะฮะทางเจ้าของคลิปก็บอกว่า
ภรรยาแล้วก็ลูกน้อยของเขาที่อยู่ในท้องเนี่ย

ครั้งนี้ยังถือว่าโชคเข้าข้างนะครับ

เราก็มีคลิปวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูฮะ

ว่ารถกระบะคันหนึ่งมาจอดอยู่ข้างทาง
แล้วคนในรถลงมาหยิบอะไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลาคมนะครับ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะครับ

ขับรถกระบะมาจอดที่บริเวณหน้าโกดังเก็บสินค้า
ที่ชายที่นั่งข้างคนขับลงมาจากรถก่อน
แล้วก็ใช้มือค่อยยกบันไดเหล็ก

หลังจากนั้นคนขับรถก็เดินลงมา
ช่วยกันยกบันไดเหล็กขึ้นหลังกระบะทันที
แล้วก็ขับออกไปทางถนนปัธมานนท์
เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสี่แยกบายพาส
เลี่ยงเมืองจตุรพักษ์พิมารหลบหนีไปนะครับ
เจ้าของโกดังผู้ที่สูญเสียบันไดเหล็กหน้าโกดังไป

ช่วงเช้าของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา

มองไปที่พื้นบันไดเหล็กปีนฟุตปาดหายไป
ก็เลยได้ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ขับรถกระบะมาแล้วก็เห็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ทางด้านของผู้เสียหายก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ฝากเตือนไปยังประชาชนนะครับ

จึงเป็นที่ล่อตาล่อใจให้กับกลุ่มโจร
ตระเวนลงมือในการก่อเหตุนะครับ
คุณผู้ชมช่วงนี้คุณผู้ชมหลายท่านแล้วก็หลายคนเนี่ยกำลังนิยมในการปลูกบอนสีทั้งปลูกไว้ที่บ้านเองหรือว่าจะปลูกขายก็ตามแต่คราวนี้เจ้า
ร้ายเนี่ยมาขโมยไปก็เสียดายนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสรรคบุรีที่จังหวัดชัยนาทครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง
ก็จับภาพขโมยสองคนไว้ได้
ก่อเหตุลักต้นบอนสีของคุณจรัสศรีเพตา
คนแรกทำหน้าที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

ส่วนอีกคนเนี่ยนะฮะก็มีหน้าที่ในการมา

กำลังรอเพื่อนในการย่องเบาเข้าไปขโมยต้นไม้เนี่ย
ก็ได้พยายามที่จะค่อยเข็นรถจักรยานยนต์

เพื่อไม่ให้คนในบ้านได้ยินเสียงรถนะครับ

แล้วก็ยอมจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของด้วย

ก็สามารถจับภาพแล้วก็เป็นหลักฐาน
ตัวได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมฮะ
เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์คาทาชินบัญชร
เรื่องของเคล็ดลับการกินเจให้ได้บุญแล้วก็ให้ได้ใจด้วย

เป็นเคล็ดลับที่เมื่อทานเจแล้วจะได้เขาเรียกว่าได้บุญบารมีมาก
บางคนเนี่ยบอกเอ๊ะแล้วเผลอเพราะว่าไม่รู้
อย่างนั้นจะเรียกว่าเจแตกไหมอาจารย์
คุณผู้ชมฮะวันนี้วันที่เก้าตุลาคมแล้วนะครับ
ถ้านับตั้งแต่เริ่มเทศกาลกินเจตั้งแต่วันที่หกเนี่ย
ก็เข้าวันที่สี่แล้วนะฮะหรือว่าบางคนเนี่ย
จะล้างท้องมาตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมแล้ว
รวมแล้วตั้งแต่วันล้างท้องมาถึงวันนี้ก็ห้าวันแล้วนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมเราจะพาไปดูบรรยากาศของเทศกาลกินเจ
ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้กันบ้าง
หลายพื้นที่ที่เทศกาลกินเจนั้นมีชื่อเสียง
ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตที่ตรังและที่พังงานะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่พังงากันก่อน
ที่สารเจ้าเฉ่งจุ้ยจ้อสื่อโคกลอยบ้านวัดเขา
ที่ตำบลโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากได้เข้าร่วมพิธียกเสาโกเต้ง
ซึ่งเป็นพิธีการตามความเชื่อว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ
ของการเข้าสู่ช่วงเทศกาลถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยมีการยกเสาโกเต้งเพื่อเตรียมนำตะเกียงเก้าดวง
ขึ้นสู่เสาโกเต้งถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเทศกาลถือศีลกินผักก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ
โดยที่ลานพิธีกรรมศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งที่ซอยภูทรตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ
นายนรงวุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้ง
หรือว่าเสาตะเกียงเทวดาทั้งเก้าองค์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้น
ประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ซึ่งแต่ละสารเจ้าก็มีประชาชนใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลกินเจปีนี้นะครับ
พาคุณผู้ชมไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่จังหวัดตรังฮะสารเจ้าในจังหวัดตรัง
ได้ทำพิธีตัดต้นไผ่เพื่อทำเสาโกเต้งนะครับ
เพื่อแขวนตะเกียงเก้าดวงอันหมายถึงดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลทั้งเก้าดวง
ที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์โลกนะครับ
โดยมีการคัดเลือกต้นไผ่ที่มีอย่างต่ำเจ็ดสิบข้อนะฮะ
เลือกต้นที่มีความสมบูรณ์ก็จะนำต้นไผ่ไปเตรียมไว้
ยังจุดที่จะขึ้นเสาโกเต้งเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ซึ่งถือว่าเป็นเริกงามยามดีของประเพณีที่นี่นะครับ
สำหรับต้นไผ่ตรงนี้นะฮะที่ใช้ทำเป็นเสาโกเต้ง
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของงานประเพณีถือศีลกินเจ
ถือศีลกินผักก็เริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งถึงเก้าค่ำเดือนเก้า
ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะครับแต่สารเจ้าในจังหวัดตรัง
จะเริ่มนับงานกินเจตั้งแต่วันแรกคือวันยกเสาโกเต้ง
เข้าด้วยกันในวันที่ ห้า ถึง สิบสี่ ตุลาคม
ก็รวมระยะเวลาที่นับเทศกาลกินเจของจังหวัดตรัง
ก็คือ สิบ วัน สิบ คืนนั่นเองนะครับ
นี่แหละครับได้เล่าบรรยากาศของหลายจังหวัด
คุณผู้ชมได้ทราบถึงเทศกาลกินเจแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มาถึงช่วงของการที่จะรู้เรื่องของเคล็ดลับ
ในการกินเจแล้วก็เสริมดวงเสริมความเห็งด้วย
อยู่กับอาจารย์คาทาชินบัญชรตรงนี้แล้วครับ
อาจารย์สวัสดีครับ

ไปทุกปีเลย ที่วัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรี ครับ ครับ
โรงเจบ้วนเฮงเจตัวก็ร่วมกันกับศาลพระวโลกิเตศวรโพธิสัตว์
เจ้าแม่กวนอิมริมน้ำ แล้วก็ลงเจเม่งหงีเจตัว
ที่จันทบุรีนี่เขาก็จัดใหญ่ ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็ใช้ผักปลอดสารพิษนะครับรวมไปถึงการแจกอาหารเจ
ก็ยังมีอยู่แต่เป็นการรับประทานเจ
รักษาระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
แล้วก็เปลี่ยนจากการเดินเป็นการใช้นั่งบนรถ
ในขบวนแห่ต่างในขบวนแห่ต่าง
จะนั่งอยู่บนรถเอาเพื่อความรวดเร็วแล้วก็จะได้น้อยคน
แล้วก็ไปเชิญเจ้าจุดตะเกียงเพื่อ อัญเชิญกิวอ้วงหุกโจ้
เสด็จลงมาอันนี้เป็นการเปิดเทศกาลเจเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา
ก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวจันทบุรีด้วย
อาจารย์ครับพูดถึงเรื่องของอาหารเจหน่อย
ลับในการทานอาหารเจให้ถูกหลักถูกเจถูกใจแล้วก็ได้บุญด้วยอาจารย์
ถูกหลักถูกเจถูกใจแล้วก็ได้บุญ
อันแรกก่อนเลยตั้งปณิธาน ครับ
การที่เราตั้งปณิธาน ก็จะส่งผลให้จิตของเราเนี่ย
มีพลัง มีเป้าหมาย แต่เคล็ดลับอีกสำคัญก็คือครับ ครับ
ให้รับประทานผักให้ได้ครบทุกสี
สีเขียว สีส้ม สีแดง สีม่วง สีเหลือง ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างฟักทองเราก็ทานได้
คือทานให้ครบสี ธัญพืช ก็ทานให้ครบ

อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าถ้าตามหลักโหลศาสตร์เนี่ย
จะได้ครบทั้งห้าธาตุ
สีต่างจะแทนธาตุน้ำไม้ไฟดินทอง
เห็นไหมว่าเข้ากับหลักของวิทยาศาสตร์
และสุดท้ายนั่นก็คือถือศีลกินเจแล้วเนี่ย
อธิษฐานจิต ส่งบุญนี้ ให้กับคนอื่นด้วย
ตรงนี้นี่สำคัญเพราะตอนนี้พลังของใจของเราเนี่ย
ก็จะมีพลังบวกที่เพิ่มขึ้น
จริงแล้วการทานเจเนี่ยเคล็ดลับก็คือ
มันทำให้ยังไงรู้ไหม มีความตั้งใจมั่น
สองฝึกวิริยบารมีคือความบากบั่นภาคเพียร ครับ
สามฝึกขันติบารมีความอดทนอดกลั้น
เพราะเวลาเราทานเจเนี่ยอย่าทานแค่ร่างกาย
เราได้จิตใจด้วยก็คือการถือศีล
เพราะฉะนั้นกินเจอย่างเดียวไม่พอต้องถือศีล

การถือศีลกินเจถึงจะถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์
ใจนี่แปลว่าไม่มีคาว ใจก็คือเจเนี่ยแปลว่าไม่มีคาว
งั้นก็ไม่ใช่ข่าวแค่เฉพาะอาหาร
แต่ต้องเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของการกระทำ
ถ้าสองสามเรื่องนี้บวกกันได้นี่จะเป็นเคล็ดลับที่เมื่อทานเจแล้วจะได้

บางคนเนี่ยบอกเอ๊ะแล้วเผลอเพราะว่าไม่รู้
ทานไปแล้วตอนแรกวางอยู่ใกล้ๆกัน นึกว่าน้ำเต้าหู้ปรากฏเป็นนม ครับ
อย่างนั้นจะเรียกว่าเจแตกไหมอาจารย์?
ไม่แตกสิเพราะว่าอันที่หนึ่งเราเราไม่ได้ตั้งใจ
ก็ง่ายก็แค่ขอขมาไปแล้วก็ถ้ากลืนไปแล้วก็แล้วกันไป
ถ้ายังไม่กลืนเราก็คายไป
เวลาเราจะทำอะไรในชีวิตเนี่ยก็ต้องเหลี่ยงเลี้ยงนะ
เย็นเย็นเชงซิมก็แปลว่าสบายใจ
ก็อย่าไปถือจนเรียกว่าเราเครียด
แล้วก็บางคนก็จะถามว่าใส่สีเสื้อผ้ายัง ไงเออเออครับครับ
วันนี้ผมใส่เขียวมาเนี่ยผิดไหม อาจารย์ ครับ ชีวิตง่ายๆเหลี่ยง เลี้ยงอย่างที่อาจารย์บอก
จะผิดได้ไง เพราะว่าเป็นสีเขียวนี่เป็นสีแห่งความสดชื่นธาตุไม้ ครับ
ก็ถือว่าไม่เป็นไรบางคนบอกใส่สีแดงมันคือเลือดไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะสี แดงคือสี ครับ
ชาวจีนถือว่าสีแดงเป็นสีมงคล แม้แต่คำว่าไม่มีคาว อืม ครับ
เขายังเขียนด้วยสีแดงเลยคือใจหรือเจเขียนด้วยสีแดง
บนพื้นสีเหลือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะใส่สีแดงไม่ว่า
เพราะ แดงของชาวจีนไม่ได้หมายถึงเลือด ครับ
ชาวจีนหมายถึงสีของพระอาทิตย์ ยามรุ่งอรุณ ในช่วงเช้าครับ อ๋อ

เพราะฉะนั้นสีแดงเลยถือว่าเป็นสีแห่งความเป็นมงคล มงคล
สุดท้ายนี้อาจารย์ครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่มีความมุ่งมั่นในการกินเจ
หรือบางคนบอกว่าโอ้ไม่ได้กินเจแต่ว่าอยากทำดีทำบุญถือศีล
วิธีการง่ายที่สุดคือน้อมใจโมทนาบุญกับคนที่กินเจ
คนกินเจก็ไม่ต้องไปมองว่าคนไม่กินเจเขาไม่ได้บุญ
อย่างนี้คนกินเจก็ไม่ได้บุญ
เพราะไปมองเขาว่าเขาทำไมไม่กินเจไม่เหมือนฉันเลยฉันกินเจไม่ได้

คนไม่กินเจ ก็จะไปบอกว่าโอ้กินเจเชย กินทำไม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ครับ
ก็น้อมใจไปว่าโอ้เขาได้กินเจอย่างน้อยเขาฝึกวิริยะขันติ
ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยจริงผมว่านะ ทำได้กับทุกปัญหา
มันก็จะทำให้รักกันแล้วก็ได้บุญทั้งคนกินเจทั้งคนที่ไม่กินเจ
อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็โมทนาบุญนะคะ

ทุกท่านแล้วก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็โมทนาบุญกับผู้ที่
ไม่กินเจทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในเทศกาลนี้
โอ้โหเรื่องเจเนี่ยเป็นเรื่องของใจจริงนะอาจารย์นะฮะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์คาทาชินบัญชรด้วยที่มาบอกเคล็ดลับ
เรื่องของเทศกาลกินเจให้เราได้ฟังกัน

แต่ว่าเราจะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะอาจารย์นะ
ผมให้คุณผู้ชมไปดูภาพปิดท้ายของรายการนะครับ
เป็นวัดป่าประดูกพระอารามหลวง

ปิดท้ายในรายการนะฮะส่วนนี้เล่าสู่กันฟังหมดเวลาแล้ว
เราเจอกันพรุ่งนี้สี่โมงครึ่งนะครับ
ก็หน้าจอไทยรัฐทีวีเหมือนเดิมวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ